วันนี้ยังไม่หนาวเหรอ วันนี้ยังไม่รู้ว่าประเทศมีปัญหาอะไรรู้ไหม ไม่มี แค่นี้ก็หนาวพอแล้ว ไอ้เรื่องจะหนาวกว่านี้เรื่องของผม
สัปดาห์นี้ดูเหมือน สถานการณ์บ้านเมืองเราค่อนข้างที่จะดูสงบเงียบ
แต่ในความสงบเงียบนี่เองก็มีคำพูดจากท่านผู้นำ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเหมือนกันว่า หลายเรื่องหลายราวนะคะ
ที่มีการเคลื่อนไหวใต้ดิน ถ้าประชา

เรามามองกันว่าอะไรที่ โหประชาชนรู้แล้วมันจะต้องหนาวขนาดนั้นครับพี่
อันนี้เราจะไปคาดคิด
มันก็คงจะไปได้ในหลายสถานนะครับ
เพราะว่าแหล่งข้อมูลทั้งหลายข่าวกรองทั้งหลายเนี่ย
ต้องรายงานตรงที่ท่านนายก อย่างพวกเรานี่ไม่ถึงขั้นจะรับรู้
ได้ถึงชุดความลับที่ รัฐบาลได้รับรายงาน
แต่เท่าที่จะพอจะคาดคิด

ถึงเรื่องราวเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกเองก็คงจะมีความอึดอัด
อะไรอยู่ในใจเหมือนกันที่
แสดงอะไรออกมาแต่ละเรื่องแต่ละราวแล้วเนี่ย
ยังไม่สามารถจะสื่อความเข้าใจ ต่อสังคมได้ชัดเจนนะ ครับ อืม ค่ะ
อาจจะด้วยปัจจัยหลายอย่างเช่นปัจจัยด้านอารมณ์
คือไป ฝ่ายข่าวฝ่ายสื่อกับฝ่ายนายกก็อาจจะมีแทรกด้วยเรื่องอารมณ์อะไรขึ้นมา
ก็เลยสื่อไม่ชัดเจนนะครับ
อารมณ์ของใครคะ อารมณ์ของสื่อหรืออารมณ์ของนายก
สื่อไม่มีอารมณ์อยู่แล้วครับสื่อเป็นเป็นมีหน้าที่รายงาน
แต่เมื่อเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้รับรู้อะไรที่ชัดเจนเท่าที่ควร
จริงแล้วสิ่งที่จะพอมองออกได้ว่า สถานการณ์เนี่ย
ทุกอย่างมันคงไม่เป็นไปดังใจของผู้กลุ่มอำนาจ
รัฐาธิปัตย์อยู่ในขณะนี้ อาจจะหลายเรื่อง
แล้วก็บางทีมันก็ชวนให้หงุดหงิดเหมือนกัน
ก่อกวนการทำอะไรต่ออะไรของพวกที่แสดงออกทางการเมืองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองโดยตรง ผู้สูญเสียอำนาจ
หรือบรรดาพลพรรคสมุนของทางการเมือง
สุนทรมองอย่างนั้นใช่ไหมคะว่าท่านผู้นำพูดมาอย่างนี้แล้วเนี่ย
มันควรจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นไหมซ่อนอยู่ใต้พรม
หรือว่าเป็นเป็นข้ออ้างเพื่อให้การอยู่ต่อ
ผมว่า น่าจะไม่ใช่ ข้ออ้างอะ อืม
เพราะว่าการแบกรับปัญหาต่างๆ ของรัฐาธิปัตย์ นะครับ
ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองเราเนี่ย มันมันไม่มีทางเลือกอื่น
แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนผ่านไปให้ได้เนี่ย
ความกดดัน การบีบคัน
ย่อมไปตกอยู่ที่ผู้นำแน่นอน ค่ะ

การบีบคันความกดดันที่ว่านั้นเนี่ย
มันเป็นอุปสรรค จากข้างในห้องเครื่อง ของผู้นำด้วยหรือเปล่า
ตรงนี้ขอหมายเหตุไว้ซ้ำหน่อย
แล้วก็ส่วนสถานการณ์ภายนอกเนี่ย

เกมใต้ดิน การเคลื่อนไหวใต้ดินนะครับ
ของการต่อสู้ ที่มันต่อเนื่องมานะฮะ
ไม่ยอมที่จะ พ่ายแพ้ ง่าย
แล้วก็มีการเลือกตั้งเป็นตัวชี้วัดสำคัญ

ตรงนี้ผมว่ามันเป็นการบ้านหนัก ของคณะผู้ยึด

สองจะต้องเปลี่ยนผ่านเฉพาะหน้าไปให้ได้
การเปลี่ยนผ่านนี้ก็มีทั้งสิ่งที่พูดได้พูดไม่ได้
มันก็เลยมารุมมาตุ้มแต่อาการปรี๊ด
ขอโทษนะครับอาการฟีดของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เมื่อปรี๊ดหนักขึ้นมาทีไรเนี่ย
ก็มีคนกระซิบผมนะฮะ
ไม่ใช่กระซิบพูดบอกดังก็มีบอกช่วยเตือนท่านหน่อย
ผมก็ไม่เคยเจอท่านไม่รู้จะเตือนท่านไง
วันนี้ก็ขออนุญาต กราบเรียนท่านว่า
ภาวะอารมณ์ที่มันปรี๊ดเนี่ยถ้าท่านลดได้ลดนะครับ
ทีนี้แล้วกลัวเสียของแล้วเนี่ย
สองปีที่ผ่านมามันก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย
จากนี้ไปมันจะต้องควรมีการปรับเปลี่ยนไหมคะ?
ในเมื่อตัวเองก็กลัวเสียของแล้วรู้แล้วมันคืออะไร
อันนั้นมันน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด
เพราะว่าสองปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ต้องรู้ว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงบ้างนะ ค่ะ

รู้ทั้งภายในและภายนอก
รู้ทั้งความเคลื่อนไหวรู้รู้แล้วจะหนาวอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
ก็ต้องกลับมาคิดทบทวนเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ย
บริหารงานมาด้วยมีอำนาจเต็มที่แล้วเนี่ย
ทำไมมันไม่ไม่บรรลุเป้าหมายที่มันเป็นชิ้นเป็นอันนะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นายกเนี่ย
มีอารมณ์ ปวนปลาอยู่เรื่อยๆนะ

จริงแล้วมัน มันก็มองได้ในส่วน การบริหารรัฐเนี่ยสำคัญที่สุด
เมื่อนายกมีความตั้งใจจริง
ก็ต้องมีความกล้าในการที่จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ค่ะ

ตั้งใจอย่างเดียวไม่พอต้องกล้าด้วย

ใช่แน่นอนเพราะว่า ที่ผ่านมาเราก็พอมองเห็นแล้ว ค่ะ
ว่าอุปสรรคมันอยู่ที่ใคร
บรรดารัฐมนตรีโดยเฉพาะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ที่เป็นส่วนของทหารเนี่ย
ก็มีการพูดนินทากันว่าไม่ค่อยสนองนโยบายหลัก ทางด้านเศรษฐกิจ อืม
มันก็ทำให้ ไอ้การขับเคลื่อนที่จะแก้ปัญหาเนี่ย
มันก็ไม่ได้ เป็นไปตามที่มีการวางเป้าหรือว่าคาดการณ์เอาไว้
ฉะนั้นเนี่ยไอ้ทั้งหลายเหล่านี้ หรือแม้แต่
รัฐมนตรีบางท่าน ที่สังคมมองแล้วเป็นอุปสรรค
แล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือแก้ไขได้เนี่ย
เพราะกับความเกรงใจความเป็นพี่เป็นน้อง

ฉะนั้นเนี่ยในเมื่อองค์กรรัฐเนี่ย
มันยังไม่ไม่สามารถจะมีเอกภาพ
แล้วก็ขับเคลื่อนงานได้ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ย ค่ะ

ซึ่งก็รู้อยู่แล้ว ที่ทางด้านการเมืองเนี่ย

ต้องสู้กันแล้วก็ใช้รูปแบบต่าง
วันนี้ไอ้รอยเชื่อมต่อการเมืองก็ไปสู่วงการศาสนา
ที่เรามองเห็นแล้วอย่างวัดธรรมกายเลย
ตั้งป้อมสู้อะ แล้ววันนี้ก็ยัง

มันก็เช่นเดียวกับทางการเมืองโดยตรงเนี่ย

ยิ่ง ปล่อยปะ
ไม่ใช่ปล่อยนะหมายถึงว่ามันไม่เด็ดขาด

วันนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็ไม่กลัวแล้วนะ
เพราะว่าวิธีการที่
ที่คสชดำเนินการมันมันไม่กลัวแล้ว
เอาดิจับไปดิเรืออะไรท้าทายอีก
วันนี้ท้าทายโดยตรงกับนายกด้วยนะ
เมื่อก่อนเริ่มมาแล้วก็ไม่ค่อยมีใครกล้า
เนี่ยคงปวดหัวนายกอะ
พี่โมดคะเพราะอะไรนายกที่มีสรรพกำลังทุกอย่างอยู่ในมือ
แล้วมันยังทำไม่ได้เท่าที่ใจท่านอยากทำ
เป็นเพราะว่าระดับร่างไหมหรือว่าระดับบนก่อนเราจะแก้ปัญหา

คนไทยทั้งประเทศหนาวมั่งนะฮะ นายกหนาวบ้างนะฮะ ค่ะ
มาดูระยะใกล้ๆเนี่ย ระยะใกล้ๆดูไม่ค่อยหนาวนะมันคือคืนนะ
มันมีฟุตบอลโลกเนี่ยเห็นเห็นอยู่เนี่ยฟุตบอลยูโรเนี่ย
กำลังเตะกันอีกเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ ส่วนที่จะเป็นทำให้มันจะหนาวขึ้นมาเนี่ย
ถ้ามามองดูในช่วงต่อไปนี้อะไรอีก
ผมก็มองดู ท่านนายกเองคสชเองก็ดู
คงไม่แคร์อะไรเท่าไหร่ ผมหันมามองดู อืม
ว่าอะไรที่จะทำให้หนาวเนี่ยที่ทำให้นายกเองเนี่ย
พอสะกิดปุ๊บปี๊ดขึ้นมาทันทีนะ
จนกระทั่งเรียกว่า บนดา คมคูตะคอกได้รายวันเหมือนกันนะ
มันผิดสังเกตมันเป็นไปได้ยังไงนายกป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
มองดูเนี่ย ถ้ามองดูแบบภาพกว้างๆนะครับ
มองดูแบบตามทฤษฎีวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรต่างเนี่ย
มองดูอันแรกเนี่ยมองดูปัญหาในประเทศ
ถ้ามองดูในประเทศเนี่ยดูมันขึงขังหน่อยนะในประเทศ
เรื่องของการเมืองในประเทศเรื่องของความมั่นคงในประเทศ

ผมว่าแต่ละเรื่องเนี่ยหนาวหมดเลย
การเมืองผ่านมาสองปีขึ้นปีที่สาม
อย่างที่บอกว่า พวกที่ฝ่ายที่ ต่อต้านไม่สนับสนุนฝ่ายที่ความเห็นขัดแย้งค่ะ
เวลานี้แบบว่า ด่ามาเหอะไม่กลัวแล้ว จับมาเหอะไม่กลัวแล้ว อืม ค่ะ
ยิ่งจับมากๆยิ่งชอบนะอยากท้าทายนะมาเลยนะจะทำอะไรก็ได้ยอมหมด
รัฐบาลอยากจะอยู่ต่อก็อยู่ไปนะคือว่า อะอะไรก็ได้แต่ก็มีเล่นใต้ดินกันอะไรกันทั้งได้ค่ะ
การเรียกว่าการเมืองในประเทศสังคม คนในประเทศ ทางด้านนักธุรกิจก็เดือดร้อนนะฮะ
ว่าเอ๊ะเนี่ย ผ่าน ทีมเศรษฐกิจก็ว่ามือดี ที่สุดแล้วนะที่ลงมาช่วยเนี่ย
มันก็ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรปัญหาอะไรมันถึงทำไม
เพราะรัฐบาลนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่สามารถที่รัฐบาลก็พยายามทำเต็มที่
แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้น เป็นที่รับทราบรับรู้เนี่ย ในด้านในประเทศต่างประเทศต่างประเทศเองนะฮะ
ด้านการเมืองเขากดดันอยู่แล้วบีบอยู่แล้วบีบตั้งแต่ต้นบีบมันถึงกลาง
แล้วก็บีบต่อไป เพื่อให้ไปถึงการเลือกตั้ง อันนี้มันหนีไม่พ้นนะนะมันก็ต้องถูกกดดันนะครับ ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่ารัฐบาลจะทำยังไงรัฐบาลจะอยู่รัฐบาลประกาศอยู่ห้าปี
ไอ้ความบีบความกดเนี่ยผมว่ายิ่งหนาวหนักเข้าไปอีก ของนั่นครับอืม
เศรษฐกิจก็ถูกบีบรัด ต่างประเทศก็กดดัน ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ยังมองว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็นความหนาว
สำหรับคนในประเทศที่ยังอยู่อีกยาว
สิ่งที่ ท่านนายกประยุทธ์แสดงออกมาเนี่ย
ใครจะว่าไงนะจะว่าอารมณ์ปริ๊ดแตกหรืออะไรเลย
ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือเป็นการแสดงอารมณ์แบบตรงไปตรงมา
ดีกว่าคนที่ซึมลึกอำมหิต นะครับ
ผมอยากจะฝาก ความปรารถนาดีถึงบรรดาท่านทั้งหลายที่ไม่พึงใจและคอยก่อกวน ทั้งหลายทั้งปวง
ว่าอย่าลืมว่าเมื่อตอนกลางเดือนหรือต้นกลางกลางปี สองพัน
ที่ยึดอำนาจใหม่ๆ ขึ้นมาเป็นนายกใหม่

ถามว่าขึ้นหลังเสือแล้วไม่กลัวเสือกัดเหรอ

ว่าผมมีวิธีลงจากหลังเสือ

เสือที่ว่านี้คือการเมืองระบบเก่า
ถ้าหากว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง

พูดถึงความหนาวรู้แล้วจะหนาวเนี่ยนะ
คือเท่าที่พูดพูดกันมาเนี่ยผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นรู้แล้วจะหนาว
มันเป็นความรู้สึกว่าเราหนาวกันไปเองหรือเปล่า
ผมกลับคิดถึงนะ คิดลงไปถึงว่าไอ้รู้แล้วจะหนาวอันเนี้ย
ทำให้คิดถึง สื่อต่างประเทศเคย วิเคราะห์วิจารณ์
จนกระทั่งมาถึงเดี๋ยวนี้วงการทูตเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยก็
ก็มีการคุยกันเหมือนกันว่าประเทศไทยเนี่ย
ยังหนีไม่พ้นศึกกลางเมืองนะสงครามกลางเมืองนะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ย ไม่ทราบว่าท่านนายกเนี่ย
มีข้อมูล การ วางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีใต้ดินใต้น้ำอะไร
ที่จะนำไปสู่จุดนั้นได้หรือไม่

นายกควรบอกกับคนไทยทั้งประเทศไหมคะ?
ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานเป็นตัวเป็นตนก็เถอะ
มาพูดอย่างนี้แล้วคนมันก็เกิดคำถามนะ
แต่ว่าถ้าเราประเมินจากสถานการณ์ที่เป็นจริงเนี่ย
คิดว่าประชาชนก็พอจะทราบ พอจะรู้บ้าง
เพียงแต่ว่ามันจะไป หลาวมากน้อยแค่ไหนนั่นนั่นอีกเรื่องนะ
แต่ภาพกว้างของประเทศเนี่ยน่าจะรู้
เพราะว่าเรื่องอย่างนี้บางทีมันก็พูดไม่ได้
เพราะว่ามันมีผลต่อผลกระทบ แม้แต่นายกเองท่านก็ยังบอกเลย
บอกว่ามันก็พูดได้แค่นี้ ถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหา

แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ไม่ว่ามันจะหนาวหรือว่ามันจะร้อนเนี่ยนะฮะ
เราก็ต้อง ไป ด้วยกัน ผ่าไปให้ได้ ผ่านไปให้ได้ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป